ช่วงสุดท้ายของเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้มาค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดลำพูนกันต่อ
ปิดท้ายกันด้วยความรู้และความอร่อยของสามเมนูเส้นสไตล์ญี่ปุ่นจากร้านอาหารญี่ปุ่นร้านดังร้านเดียวในลำพูน
จะมีทีเด็ดอะไรบ้างนั้นตามนักเล่าเส้นของเราไปเลย
เล่าเส้นเป็นเรื่องของเราก็เดินทางมาถึงร้านสุดท้ายของจังหวัดลำพูนนะครับผมร้านนี้นะครับ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งเดียวของลำพูนแห่งนี้นะครับผมที่สำคัญนะครับ
เขาทำซอสขึ้นมาเองครับจนถูกอกถูกใจชาวลำพูนกันเป็นนักเป็นหนานะครับผม
เรื่องราวของเรานี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์นะครับ คุณแบงค์นี่คือหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านไคกันสวัสดีครับ
ครับใช่ไหมครับไคกันนี่เอาความหมายก่อนแล้วกันความหมายของร้านแปลว่า
ชิลๆสบายๆอย่างเงี้ยครับผม ใช่ ครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น แน่นอนว่าร้านจะต้องเสิร์ฟอาหารญี่ปุ่น
ครับผม ก็จะมีประเภทชูชิปลาดิบแล้วก็พวกครัวร้อนต่างๆครับ อาหารญี่ปุ่นของร้านนี้เป็นยังไงครับ
ข้าวหน้าต่างๆ เส้นราเมงอะไรประมาณนี้ครับ มีฟิวชั่นด้วยเพื่อที่จะได้เข้ากับคนลำพูน
ก็คือให้ทำให้ถูกปากคนลำพู ใช่ครับ ปรับรสชาติขึ้นมา สาม นี่ร้านเปิดมานานยัง
ปีครับ อ่าก็ คุยกับเพื่อนครับตอนแรกก็ทำงาน จุดเริ่มต้นการเปิดร้านได้ยังไง
อยู่กรุงเทพนี่แหละครับแล้วก็เลยย้ายมาเชียงใหม่แล้วสักพักเริ่ม ไม่ work เริ่มรู้สึกว่าอิ่มตัวกับการทำงาน
ก็เลย มาคุยกับเพื่อนพอดีเพื่อน ญาติลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยเป็น ทำงานอยู่ตรงร้านอาหารญี่ปุ่นตรงนิมมาน
ก็เลยชวนกันมา ครับผม ครับ คนลำพูน อ๋อ จริงๆเป็นคนลำพูน โดยกำเนิด
เห็นบอกว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเจ้าเดียวในจังหวัดลำพูน ครับณตอนนี้นะครับ
ณตอนนี้เหรอ ยังไม่มีใครเปิดเลย ใช่ ยังครับ
เพราะอะไรอะคนลำพูนเขาไม่ชอบทานอาหารญี่ปุ่น จะบอกว่าไม่ชอบก็ชอบนะครับทุกคนก็ชอบคือคนก็เข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ทำไมเขาถึงไม่มีร้านอาหารญี่ปุ่นทำไมเราถึงเป็นคนแรก
เคยมีอยู่ร้านหนึ่งครับแต่ว่าเขาปิดตัวไปเขาเปิดโซนด้านนอกหน่อยหนึ่งแต่ว่าผมเข้ามา
อ๋ออาจจะเป็นที่ location ตอนนี้อยู่กลางเมืองเลย ใช่ ครับผม

ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรสชาติอาหารบ้างไหม
ครับตอนแรกนี่ยุ่งมาก อ่ายังไงครับ
กว่าจะมามาลงตัวก็หลายเดือน ก็ตอนแรกก็ทำครัวอยู่ข้างหน้าเลย โอ้โหควันตลบก็เลยเปลี่ยน เออ ครับ
ก็เลยเปลี่ยนครัว ใช่เปลี่ยนครัวก็ผ่านมาเยอะ ผ่านมาเยอะ
ก็ตอนนี้ก็โอเค เอาอย่างนี้วันนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมา ครับ
มีเมนูอะไรแนะนำ ก็จะเป็นโซบะกุ้งเทมปุระ
ถ้างั้นเดี๋ยวเอามาลองทานดู ได้ครับ
เดี๋ยวมานั่งคุยกันต่อว่าไอ้ที่ต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงเพิ่มเติม

เมนูเส้นสัญชาติญี่ปุ่นทั้งสามเมนูในวันนี้เรียกว่าต่างก็มีกิมมิคที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
เพราะมีทั้งโซบะกุ้งเทมปุระให้ทานแบบร้อนๆ ตามด้วยยากิโซบะผัดแห้งที่มีกลิ่นหอมเย้ายวนใจ
ปิดท้ายด้วยเมนูสลัดใส่เส้นแบบเย็นๆให้สดชื่นเป็นการปิดท้าย
ดูหน้าตาแล้วก็แอบท้องร้องขึ้นมาเลยล่ะค่ะ
ว่าแต่รสชาติเนี่ยจะล้ำขนาดไหน เป็นหน้าที่ของไอ้น็อตแล้วกันนะจ๊ะ

ครับผมเริ่มเปิดร้านด้วยกัน
คนสวยนี่นี่ชั่งกับน้ำหนักป่ะหรือว่า
ต้อง นิดนึง นิดนึง

เอาเป็นโซบะ เทมปุระ อันนี้นะ
นี่คือโซบะกุ้งเทมปุระ

คนจะกินกุ้งเทมปุระก่อนไงครับ

ครับ อืม กรอบยัง

ทิ้งไว้สักพักนึงก็ยังกรอบยังไม่ยังไม่นิ่มนะ
ทางร้านเราจะยากิโซบะจะไม่เหมือนร้านอื่นคือเราใช้เส้นสด
เป็นเส้นที่ใช้ทำยากิโซบะสดลวกใหม่ทุกวัน
แล้วก็ ไอตัวซอสของเราอะครับจะไม่เหมือนที่อื่น
ซอสที่อื่นจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงแต่เนื่องจากเราอยู่ลำพูนเนาะ
คนลำพูนชอบทานหวานเป็นเป็นส่วนใหญ่ เราก็เลยต้องปรับให้ซอสอะหวานลงมานิดนึง ปรุงรสเอง
ปรุงรสเองโดยใช้ซอสไอยากิโซบะครับ
ผสมกับไอเทอริยากิของเรานิดนึงที่เราทำเอง
เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมยิ่งขึ้น เพราะปกติยากิโซบะมันจะเปรี้ยวแหลมออกมานิดนึง
ครับก็เลยปรับรสให้ถูกปากกับคนลำพูน
ใช่ไหมอันนี้อะไรครับ อันนี้เป็นสลัดอูด้งครับ
สลัดอูด้ง อูด้งเราก็มาทำสลัดได้ด้วยนะ ใช่ครับ
ได้ครับเส้นเส้นอูด้งนี่ก็เป็นเส้นอูด้งสดเหมือนกันครับที่เรา
ที่เราแบบลวกเองแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำสลัดของเรา
โดยผักสลัดทางเราปลูกเองคือแบงค์จะเป็นคนปลูกเอง
พวกผักสลัดเป็นเป็นผักปลูกแบบไฮโดรอะครับ
ครับ ตัวผักนี้ปลูกเองเลย ครับ

ก็ส่วนใหญ่เป็นผักสลัดแล้วก็ยอดอ่อนทานตะวันเนี่ยครับ ใช่ครับ ครับ สองอย่างนี้ที่เราใช้เยอะ ในเมนูของทางร้าน ใช่ไหม
เดี๋ยวพูดถึงคุณชัดเจนนิดนึงแล้วกันคุณชัดเจนนี่ทางร้านนี่ทำตำแหน่งอะไร
ก็คือเป็นเชฟด้วยเชฟครัวเย็นด้วยครับ แล้วก็ทำทุกส่วนนะครับ

คุณชัดเจนทำเชฟครัวเย็น
พูดถึงประวัติของคุณชัดเจนกันหน่อยดีกว่านะครับ
ตอนแรกผมก็เป็นคนชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
แล้วก็คือได้มีโอกาสไปทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นที่นิมานครับ
อยู่ประมาณสักปีกว่าๆ ครับเริ่มต้นคือแบงก์อะย้ายงานมาจากกรุงเทพแล้วมาอยู่เชียงใหม่อืม
ก็เลยชวนว่าเรามาเปิดร้านอาหารอะไรสักร้านที่ลำพูนไหมเปิดธุรกิจของตัวเอง
พอดีเลยลำพูนเราเห็นว่าลำพูนยังไม่มีร้านอาหารญี่ปุ่น ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาก็เลย ครับ
ตอนนั้นยังไม่ออกงานก็เลยตกลงมาทำกัน
ระหว่างนั้นก็สองคนก็ทำงานกันอยู่
คือเสาร์อาทิตย์ว่างก็มาทาสีร้านมาค่อยๆตกแต่งร้านอย่างเงี้ย
พอออกงานสิ้นเดือนปุ๊บก็ค่อยทำ

แต่เปิดได้สองวันลูกค้าเยอะมาก ลูกค้าเยอะมาก.
คือทำไม่ทันกันอะคือแบบจนวันที่สามเราต้องปิดอะคุณน็อตแบบคือ คนมันเยอะมากแล้วเราไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง
เพราะว่าลูกค้ามาแล้วไม่ได้กินเราก็เลยแบบต้องปิดวันหนึ่งเพื่อปรับปรุงร้านอย่างเงี้ยว่า
เปลี่ยนระบบใหม่อย่างเงี้ยย้ายครัวไปข้างหลังอย่างเงี้ยเพราะตอนแรกเราจะโชว์ skill ในการทำด้านหน้า
ได้แต่ไม่คิดว่าคนลำพูนเขาก็โหยหาอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันณปัจจุบันเป็นร้านเดียว ในลำพูนเลย ใช่ครับ ครับ
การที่มาทำอาหารอย่างที่บอกว่าเราต้องมาปรับเปลี่ยนรสชาติเพื่อดูใจคนลำพูนด้วยเนี่ย
เรารู้อยู่แล้วนะว่าเขาชอบรสชาติอะไร

ตอนแรกก็คือเราก็ทำตามสูตรฉบับของเราไปก่อนแบบ original ไปก่อน
ทำอยู่ที่เชียงใหม่นี่มา ใช่ครับ แล้วคนลำพูน

แล้วก็เลยทำแบบเค็มๆหวานๆนิดนึงเพื่อให้แบบคนลำพูนถูกใจอย่างเงี้ย
ยิ่งได้เห็นลีลาและไอเดียการสร้างสรรค์เมนูที่ฉีกออกไปจากเมนูเส้นญี่ปุ่นแบบเดิมๆ
ก็น่าจะเชื่อได้แล้วว่าเป็นมืออาชีพจริงค่ะ
ถ้าอยากจะมาร้าน ใครกัน มายังไง
ง่ายเลยครับ ถ้าเป็นคนลำพูนนี่จะรู้จักกันดี
คือจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดโต้รุ่งกับร้านเจ้าแม่จามเทวีพอดี

เปิดสิบเอ็ดโมงครับปิดสองทุ่มครัวจะปิดประมาณสองทุ่ม
มีวันหยุดไหม เปิดทุกวันเลย ไม่หยุดครับ ใช่ครับ
นี่มีอนาคตจะขยับขยายร้านให้ใหญ่โตขึ้นกว่านี้ไหม
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวจะไปที่ห้างที่จะเปิดใหม่นะครับ

ตัวนี้ก็มีอยู่แต่จะไปอีกสาขาหนึ่ง
จะเพิ่มสาขาเป็นสองสาขาเร็วนี้ก็สามารถติดตามได้นะครับ

ครับขอบคุณครับ
นูอาหารประเภทเส้นแม้จะเป็นสิ่งที่เราพบและรับประทานกันได้ในทุกที่ทั่วประเทศไทย
แต่ที่มาและเรื่องราวของแต่ละที่ที่ไปนั้นนะคะ
เช่นการนำวัตถุดิบขึ้นชื่อในท้องถิ่นมาใช้เป็นส่วนผสมจนเพิ่มมูลค่า
และสร้างสรรค์เอกลักษณ์ให้เป็นที่จดจำ
หรือจะเป็นการใส่ไอเดียเปลี่ยนรูปแบบการพรีเซนต์ให้ฉีกแนวออกไป
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เมนูเส้นแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน
และนั่นก็คือเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เราชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องต่างหลงรัก
และยังคงมุ่งมั่นที่จะค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยต่อไปนั่นเองค่ะ
ส่วนการเดินทางของเล่าเส้นเป็นเรื่องในตอนต่อไป
จะพาบินลัดฟ้าไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาติ
กันที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน
พบกับข้าวเส้นน้ำมะเขือส้ม
เมนูเส้นดั้งเดิมของชาวไทยใหญ่
ที่รับประทานกันมานานกว่าร้อยปีจากร้านอาหารไตป้าศรีบัว
แล้วเปลี่ยนรสชาติไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำผึ้ง
เจ้าเก่าเจ้าดังระดับตำนานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหอม
จากนั้นปิดท้ายด้วยข้าวเส้นน้ำหยวก
เมนูเส้นประยุกต์เจ้าเก่าเจ้าเดียวในแม่ฮ่องสอน
ที่ร้านขนมเส้นน้ำหยวกป้าคน
แล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป